คุณผู้ชมคะเรายังเกาะติดสถานการณ์ที่วัดพระธรรมกายอย่างต่อเนื่องนะคะ
หลังจากที่เราได้รายงานไปว่าตั้งแต่ตีสี่ที่ผ่านมา
มีเจ้าหน้าที่นับพันนายไปตรึงกำลังอยู่ที่บริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกาย
ตอนนี้ประตูห้าประตูหกเราก็ได้เห็นความเคลื่อนไหว
ของคณะศิษยานุสิตนะคะเขาแต่งตัวมิดชิดเลย
มีใส่เสื้อคลุมกันฝนชนิดใสมาใส่เอาไว้
แล้วก็มีการปิดบังใบหน้าด้วยนะคะ
แล้วก็ช่วยกันย้ายโต๊ะยาวไปขวางทางวัด
ตอนนี้เนี่ยทางด้านของพระสงฆ์ศิษยานุสิตจำนวนหนึ่ง
เขาก็ไปนั่งสวดมนต์กันไปนั่งปฏิบัติธรรมกัน
เจ้าที่เองก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง
เหมือนสถานการณ์ตอนนี้คือมันต้องจับตานะ เริ่ม

คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายค่ะ
ค่ะและบริเวณที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็คือประตูของวัดพระธรรมกายค่ะ
ซึ่งถัดจากประตูห้าและประตูหกมานะคะ
ก็ได้ลงพื้นที่ตรงจุดนี้เพื่อขอความร่วมมือค่ะ
ให้ศิษยานุสิตนะคะเข้าลื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
ลุกล้ำทางสาธารณะค่ะ
ประตูบริเวณถัดจากประตูห้ามานะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะที่มีแลนสีเขียวนะคะ
และมีบรรดาศิษยานุสิตเนี่ยนั่งอยู่บริเวณหน้าประตูนะคะ
ได้เข้ามาพูดคุยกับคณะศิษยานุสิตเพื่อขอความร่วมมือให้
ลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบริเวณนี้เนื่องจาก
ได้มีการลุกล้ำพื้นที่สาธารณะนะคะตามพระราชบัญญัติชนรับประทานหลวงค่ะ
ซึ่งจากที่คุณผู้ชมเห็นนะคะสะพานคอนกรีตตรงนี้นะคะ
มีการสร้างข้าม ลำน้ำนะคะซึ่งลำน้ำตรงนี้เป็นลำน้ำสาธารณะค่ะ
ชาวบ้านนะคะสามารถใช้ได้ทุกคนแต่ทางวัดพระธรรมกายนะคะ
มีการปิดกั้นไว้นะคะจึงเข้าข่ายมีความผิดตามพระราชบัญญัติชนรับประทานหลวงค่ะ
ขณะที่ทางด้านในของประตูนะคะก็ได้มีเสียงสวดมนต์ค่ะ
ออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากทางศิษยานุสิตค่ะ
ก็ได้มีการประกาศค่ะให้ พระนะคะแล้วก็ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนั้น
มีการสวดมนต์ธรรมจักรกับปวัฒนสูตรกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งการเข้ารื้อถอนในครั้งนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการให้เวลาค่ะให้คณะศิษยานุสิตนะคะ
เข้ารื้อถอนภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ
ด้านตำรวจนะคะได้มีการตรึงกำลังนะคะ
อยู่บริเวณด้านหน้าค่ะเพื่อที่จะ พูดคุยนะคะ
กับทางคณะศิษยานุสิตค่ะว่าจะมีการลื้อถอนภายในเวลาที่กำหนดไว้หรือไม่
ค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศล่าสุดค่ะ
ที่ที่ฉันยืนอยู่ที่ตรงนี้นะคะก็คือบริเวณถัดจากประตูห้าและประตูหกค่ะ
ซึ่งเราก็จะติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะ
ว่าเจ้าหน้าที่จะมีแผนปฏิบัติการอย่างไรต่อจากนี้ค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดพระธรรมกายค่ะ